แล้วกันค่ะเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนภัยเหมือนกันนะ
มันมีลักษณะแบบนี้เป็นข่าวอยู่บ่อย
ผู้ชายคนหนึ่งไปยืนอยู่หน้าห้าง
แล้วไปยืนจะใช้คำว่าบางคนใช้ขัดจรวด

สำเร็จความไข้ยืนช่วยตัวเองอยู่ตรงนั้นน่ะคุณผู้ชม
แล้วดูสิน้องนักเรียนผู้หญิงยืนตรงเสาอยู่
แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมีผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมา
เขาหันไปให้ผู้หญิงดูตอนเขาขัดจรวดเลย
ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่ยืนแบบนี้อย่างเดียวนะ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชม เดินตามด้วย ครับ

ผู้ชายคนนี้มันก็เดินตามแล้วมันก็ช่วยตัวเองไปด้วย
จังหวะนี้จังหวะผู้หญิงคนนี้เดินมานะเดี๋ยวคุณดูนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ว่าหลังจากที่เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วช่วยตัวเองอยู่ตรงนี้แล้ว
เขาเดินต่อไปจริงค่ะเนี่ยเดินตามมาแล้วคุณมือนึงอะแกว่งแขนอยู่
แต่อีกมือนึงจับของตัวเองอยู่แล้วผู้หญิงที่ลูกศรเหลืองนั่นน่ะ
เธอเห็นนะเธอตกใจกลัว
ส่วนคนที่อยู่บนรถเนี่ยก็แอบถ่ายพฤติกรรมไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ สุดท้ายใช่ค่ะ
ประชาธรรมจับได้จ้ะ นี่ดูสิแล้วเนี่ยทีตอนนี้เอามือบังหน้า
เพราะว่าหน้าตาเขาก็น่วมตรงโหนกแก้มก็ต้องปิดผ้าก๊อสแบบนี้

ก็ใช่ไงคือไอ้ทีตอนนั้นอยากให้เห็นอยากให้เห็นทั้งบนทั้งล่าง
พอทีตอนนี้อายปิดหน้าปิดตานะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเด็กอะไรคนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เดินผ่านไปผ่านมา
ทีนี้เขาไม่ไหวกันหรอกคนที่อยู่แถวนั้นก็ถูกชาวบ้านรวบตัว
แล้วก็แจ้งตำรวจสพบางพลีเลยกู้ภัยก็ไปถึงตำรวจก็ไปถึง
ผู้ชายคนนี้คือนายวัยยานเพียวเขาชื่อนี้จริงๆเพราะว่าเขาเป็นชาวเมียนมาอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
แต่หน้าตาเขาเนี่ยก็โอ้ยมีแผลฟกช้ำแหละโหนกแก้มเออหน้าบวมนะคะ
โดนชาวบ้านรุมประชาธรรมเพราะทนไม่ไหวไงพอประชาธรรมเสร็จอะ
ส่งตัวปฐมพยาบาลก่อนนะ แล้วก็ส่งให้ตำรวจเนี่ยไปสอบต่อที่สภ.ครับบางพลี
ถามฝั่งผู้เสียหายหน่อยผู้หญิงคนนึงที่ถูกนายคนนี้
นายวัยยานเพียวเนี่ยเดินตามเนี่ยเธอเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเลิกงานแล้วก็มาหน้าห้างก็จะมาหาน้องสาว
ทีนี้มองไปผู้ชายคนนี้ยืนช่วยตัวเองอยู่
แล้วมีเด็กยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นด้วย ดูสิ
พอเธอเดินเห็นผู้ชายแทนที่ผู้ชายเห็นเธอจะแบบเออหลบ
เก็บแล้วเลิกทำเปล่าเลยค่ะหันหน้าเหมือนกับเปลี่ยนจุดโฟกัสจากเด็กๆแถวนั้นอะ
หันมาหาเธอแล้วเดินตามเธอมาที่ลานจอดรถแล้วก็ช่วยตัวเองต่อด้วยอะ
ตัวฝ่ายหญิงก็ตกใจสิเดินหนีผู้ชายคนนี้ก็เดินตามเดินตาม
จนไม่ไหวชาวบ้านจับส่งตำรวจแบบนี้นะคะ แล้วพอเอาตัวมาที่โรงพักใช่ไหม
ที่สพบางพลีก็ถามตัวนายวัยยานเพียวเนี่ย
เขาก็บอกว่าผมมาก่อเหตุจริงผมขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนออกมาจากโรงพยาบาลบางพลี
แล้วก็มาจอดตรงนี้ก็ผมมองไปแล้วเห็นมีเด็กนักเรียน
เห็นมีผู้หญิงเดินมาผมก็มีอารมณ์อะผมก็เลยก่อเหตุเลย
เนี่ยเขาบอกกับตำรวจค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะ
เรื่องของการกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดูสิเนี่ยตอนที่บอกตำรวจนะหน้าก็ยังยิ้มอยู่เลยอะ น่วมเลยนะฮะ